ก็เป็นการตัดสินแชมป์กลุ่มนะครับพบกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติสิงคโปร์
ซึ่งเราเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะไปได้แล้วก็เป็นแชมป์กลุ่มได้ด้วยนะครับ
เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติสิงคโปร์เจ้าภาพที่มีเก้าคะแนนเท่ากันจากสาม
นัดก็ใครชนะก็จะเป็นแชมป์กลุ่มทันทีนะครับนาทีที่สิบเอ็ดเนี่ยสิงคโปร์มีโอกาสก่อนนะครับ
จ่ายให้สุภชัยใจเด็ดนะครับ ยิงเข้าไปสองต่อศูนย์
ครึ่งหลังนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ
มีจังหวะที่สิงคโปร์เกือบจะได้ประตูตีไข่แตกสุดท้าย
แล้วอินิฟานฟันดี้ก็ยิงออกไปนะครับ

จบเกมทีมชาติไทยชนะไปสองต่อศูนย์นะครับ
คว้าชัยสี่นัดรวดเก็บสิบสองแต้มเต็มเข้ารอบรองชนะเลิศ ในฐานะแชมป์กลุ่มได้สำเร็จนะครับหลังจบเกมลิเวอร์พูลทีม
ดังในพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ของสโมสรด้วยนะครับเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย
ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้
รอบรองชนะเลิศนัดแรกของทีมไทยนะครับ
เดี๋ยวรอดูว่าจะแข่งแล้วก็จะเจอใครนะครับ

แล้วก็นัดที่สองจะแข่งวันที่ ยี่สิบหก นะครับ

ที่นักเตะที่สิบเอ็ดคนแรก
แล้วก็อีกห้าคนสำรองที่ลงไปวันนี้เนี่ย
ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ

จะใช้ผู้เล่นทั้งหมดในเกมนี้นะครับ
แล้วก็ทำหน้าที่กันได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย
เขาก็เองก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นนะครับในผู้เล่นที่เขาเลือกมา
ทุกคนแสดงถึงคุณภาพและความทุ่มเทตั้งแต่วันแรก
จึงสมควรให้โอกาสและเพื่อซึมซับบรรยากาศ
เล่นต่อหน้าแฟนบอลเนื่องจากไม่มีเกมอุ่นเครื่อง
ก่อนที่จะเดินทางมาสิงคโปร์นะครับ

ฟิลิปปินส์ในชุดสีขาวเนี่ยนำไปก่อน สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ
จากเบียเวนีโดมาลันยอนก็ทำแฮทิกเลยนะครับ
ตั้งแต่นาทีที่สิบหกนะครับ
นาทีที่ ยี่สิบ แล้วก็นาทีที่
ครึ่งหลังเนี่ยเมียนมาทวงคืนสองประตูได้เช่นกันนะครับ
จากเทพโยวัยเหมาคนเดียวเหมือนกันนะครับ
นาทีที่เจ็ดสิบสี่แล้วก็แปดสิบหกแต่ไม่ทันนะครับ
จบเกมเนี่ยฟิลิปปินส์ชนะไปแบบสุดมัน สามต่อสอง นะครับ
ก็เป็นการส่งท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

แชมป์กลุ่มเป็นทีมชาติไทยแข่งสี่นัดมีสิบสองคะแนนนะครับ
อันดับสองสิงคโปร์มีอยู่เก้าคะแนน
ส่วน สาม ทีมที่ตกรอบก็มีฟิลิปปินส์เมียนมาแล้วก็ติมอร์เลสเต้นะครับ